จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับอธิบดีกรมการค้าภายใน
ก็แน่นอนเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

ก็จะเกี่ยวยงกับร้านทงฟ้าประชารัฐนะครับ

เพื่อให้คนใช้บัตรเอาบัตรไปใช้ซื้อสินค้าได้
แต่ว่ามีการร้องเรียนว่าบางร้านก็ขายสินค้าที่มีราคาแพงนะครับ
ทีนี้ทางอธิบดีกรมเองก็จะว่าอย่างไรนั้น
ติดตามได้จากคุณทัศนัยโค้ทองเลยฮะ คุณผู้ชมครับวันนี้มาพบกันนะครับ
เรายังคงมีประเด็นเรื่องของความคืบหน้าในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาฝากคุณผู้ชมนะครับ เนื่องจากว่ามีประชาชนบางส่วนนั้นร้องเรียนเข้ามากับเรื่องของการดำเนินงานของร้านธงฟ้าประชารัฐหน่วยงานที่
เกี่ยวข้องนั้นจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรมาคุยกันให้ชัดเจนครับผมได้รับเกียรติจากท่านบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรนะครับ

ท่านสวัสดีครับ ท่านครับจากเรื่องที่ประชาชนร้องเรียนเข้ามา สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กับเรื่องของการจำหน่ายสินค้าของร้านทงฟ้าประชารัฐ

รวมทั้งเรื่องของความคืบหน้าในการทำให้สิ่งของเหล่านี้มันถูกกว่าตลาด
เราดำเนินการหรือว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างครับ

เรามีผู้ผลิตสินค้ามากกว่า ห้าสิบ กิจการที่เข้าร่วมกับเรา

รวมเป็นรายการสินค้าเนี่ยหกเจ็ดร้อยรายการ

ผู้ผลิตเขาก็ได้ส่งให้กับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐในราคาที่ต่ำกว่า
เขาส่งให้ร้านค้าทั่วไปตามปกติ

เราก็ตรวจสอบไปที่ร้านธงฟ้าประชารัฐครับ
ว่าเขาได้ให้ความร่วมมือจำหน่ายสินค้าในราคาที่เรากำหนดหรือเปล่า
เพราะว่าเขารับมาจากผู้ผลิตในราคาที่ต่ำกว่าอยู่แล้ว
ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ตรวจสอบอย่างค่อนข้างเข้มงวดนะฮะ
แล้วถ้าหากว่าไม่เป็นไปตามกติกาที่กำหนดไว้
เพราะเรากำหนดว่าเขาต้องขายสินค้าในราคาที่เรา เขียนไว้ให้นะ ครับ
ก็คือราคาที่ตกลงกับผู้ผลิตแล้วเนี่ย
ถ้าไม่เป็นไปตามนี้ก็คือว่าต้องเพิกถอนสิทธิ์ในการเป็นร้านธงฟ้าประชารัฐ
ปัจจุบันก็มีการติดตามยึดเครื่อง ครับ
ยึดเครื่องไอ้เครื่องที่รูดบัตรเนี่ยก็เพิกถอนสิทธิ์แล้วก็ยึดเครื่องคืนกันอยู่อยู่เรื่อยๆนะครับ
ถ้าหากว่าได้รับเรื่องร้องเรียนมาเราก็จะไปตรวจสอบ
ประชาชนสามารถร้องเรียนมาทางกรมได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับสายด่วนหนึ่งห้าหกเก้านะฮะของกรมการค้าภายในอืม
ถ้าหากว่ามีข้อร้องเรียนในเรื่องเกี่ยวกับร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับ
ถ้าหากว่าพบเห็นร้านที่ขายสินค้าแพงกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ
หรือว่าแพงกว่าร้านอื่นในละแวกเดียวกัน
ทั้งที่เป็นร้านธงฟ้าประชารัฐเนี่ยก็แจ้งมาได้เลยที่สายด่วนหนึ่งห้าหกเก้า นะครับ ครับ
ตอนนี้เพิกถอนไปเยอะแล้วครับ เกือบเกือบพันรายแล้ว ทั่วประเทศเนี่ย ที่มีจาก หนึ่งหมื่นแปดพัน รายเนี่ยครับ อืม ฮะ ครับอืม
ความคืบหน้าที่เราดำเนินโครงการนี้ไปแล้ว
ผลประโยชน์ที่มันไปกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นสินค้าชุมชนต่าง
ตอนนี้มันเห็นภาพเห็นความก้าวหน้าชัดเจนมากน้อยแค่ไหนครับ
ตรงนี้ต้องเรียนว่านี่คือกลไกที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากตามนโยบายเศรษฐกิจฐานรากของรัฐบาลได้อย่างดีที่สุด
กลไกหนึ่งเลย นะเพราะว่า เรามุ่งตรงไปที่ผู้มีรายได้น้อย ครับ
นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่การช่วยเหลือของรัฐบาลเนี่ยลงไปที่คนที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆ ครับ
เพราะว่าเราได้คัดเลือกก่อนนะมีกระบวนการตรวจสอบแล้วก็มีการ คัดสรรคนที่อยู่ในกลุ่มนี้จำนวน สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านคน เป็นผู้มีรายได้น้อย
ก็แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือว่ามีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปี ส่วนหนึ่งก็คือมีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทต่อปีอืม ครับ
และคนกลุ่มนี้อย่างที่ผมบอกแล้ว สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านคนที่เราคัดเลือกตามเกณฑ์รายได้เนี่ยก็คือคนที่ต้องการความช่วยเหลือ
ครับ เพราะฉะนั้นความช่วยเหลืออันนี้ไม่ใช่ความช่วยเหลือแบบสเปะสปะ นะฮะเป็นการมุ่งตรงไปที่กลุ่มคนที่ควรจะได้รับความช่วยเหลือจริงๆ ครับ

ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือว่า ผู้มีรายได้น้อยถ้า โอ้โหผมอยากให้ไปดูกับผมจริงๆตอนที่เราไปตรวจโครงการไปโดยไม่ได้บอกนะครับ
ไปดูจริง ๆ เลยว่าเขาทำอะไรกันเขาขายกันยังไงเขาซื้อกันยังไง จะเห็นคนบางคนน่าสงสารมาก มาถึงเนี่ยผมเข้าไปถามดู ครับ อ่า
ยายยายมาซื้ออะไรนะ บอกว่าเนี่ยก็มาซื้อข้าวสาร นะแล้วบอกว่าอ้าวบัตรนี้มีเงินอยู่เท่าไหร่รู้ไหม นะเขาก็บอกว่ารู้มีอยู่สามร้อยบาท อืม ครับ อืม
บอกถ้าซื้อเกินแล้วทำยังไง ถ้าซื้อเกินก็ไม่รู้จะทำยังไงคงต้องคืนเข้าไปเพราะว่าไม่มีเงินสดติดตัวมาเลย ถือบัตรมาใบเดียวเพื่อมาซื้อของ
ลักษณะนี้ก็มีเหมือนกันและตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังจะก้าวต่อไปเป็นระยะที่สอง ระยะที่สองก็คือว่าเมื่อเรากำหนดตัวบุคคลแล้วว่ากลุ่มคน สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านคนเนี่ยคือคนที่ต้องการความช่วยเหลือ ครับครับ ครับ
ดังนั้นรัฐบาลจะไม่ได้ช่วยเหลือแบบให้เปล่าทั้งหมด ต่อจากนี้ไปพอเข้าสู่ระยะที่สองเนี่ยเราจะมีโครงการพัฒนาอาชีพ เสริมสร้างคุณภาพชีวิต ของคนกลุ่มนี้ อืม ครับ อ๋ อฝึกอาชีพไปด้วยครับ
นั่นก็คือว่ามีแรงจูงใจก็คือว่าถ้าเขามาเข้าโครงการพัฒนาฝึกอาชีพเนี่ยเขาจะมีรายได้เพิ่มขึ้น ในบัตรนี้ นะฮะ ครับ
บัตรเดิมที่มี สามร้อย บาท ก็จะได้เพิ่มอีก สองร้อย บาทเป็น ห้าร้อย นะถ้าบัตรเดิมมีอยู่ สองร้อย บาท ก็ได้เพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาท เป็นสามร้อย บาท นะ อืม เป็นห้าร้อยบาท ครับ เป็นสามร้อย
แต่ว่าต้องเข้ามาโครงการพัฒนาฝึกอาชีพ ตอนนี้จาก สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านคนเนี่ย มีคนสมัครเข้าร่วมโครงการแล้วมากกว่า หก ล้าน อ๋อ ครับ
ก็คือเกินครึ่งหนึ่งไปแล้วนะฮะ ตรงนี้เราให้เป็นความสมัครใจ นะแต่เราพยายามที่จะจูงใจประชาสัมพันธ์ ให้เขามาร่วมโครงการอืม ครับ อืม
เพื่อจะได้พัฒนาตัวเองให้มีรายได้เกิดขึ้นมา มากขึ้นกว่าที่เขามีอยู่ นะครับ อ่า แล้วก็เป็นการหลุดพ้นจากความยากจนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ นะฮะ อีกหนึ่งประเด็นบางทีชาวบ้านบอกว่าเอวร้านค้ามันอยู่ไกลจังเลยเดินทางลำบากจะมีการขยายร้านให้มันครอบคลุมพื้นที่เพิ่มเติมไหมฮะ ครับ
ครับณเวลานี้เนี่ยเรามีอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ร้าน ค้าทั่วประเทศ ครับ
ตัวเลขกลมๆนะฮะก็คืออันนี้เป็น ร้านค้าที่ได้รับอนุมัติเครื่องไปแล้วนะฮะ
ตอนนี้ระยะต่อไป เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาที่ผ่านมานี่เอง อืม
คณะรัฐมนตรีเพิ่งมีมติอนุมัติให้เพิ่ม จำนวนร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ
เพราะฉะนั้นอีก สองหมื่น เครื่องก็จะเพิ่มเติมลงไปจากล็อตแรก หมื่นแปดพัน เครื่อง
ก็จะกลายเป็น สามหมื่นแปดพัน ซึ่ง สามหมื่นแปดพัน ร้านค้าเนี่ยก็จะ เรียกว่าครอบคลุมแทบจะทุกพื้นที่ในประเทศไทยทุก ตำบล อืมครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะจัดสรรให้ร้านค้ากองทุนหมู่บ้าน
คือมันจะมีกองทุนหมู่บ้านอยู่นะฮะหลายท่านอาจจะไม่ทราบ
กองทุนหมู่บ้านเนี่ยเขามีเครือข่ายที่ใหญ่มาก ครับ
ก็เป็นกองทุนที่พัฒนาเศรษฐกิจฐานรากเนี่ย
ร้านค้ากองทุนหมู่บ้านประมาณ หนึ่งหมื่น แห่ง ซึ่งกระจายอยู่ทั่วประเทศไทย
เพื่อที่จะให้ลงไปจำหน่ายได้ถึงพี่น้องประชาชนในในเขตต่างๆทั่วประเทศ
รวมทั้งเขตที่ธุรกันดารห่างไกล
เพราะร้านค้ากองทุนหมู่บ้านเนี่ยเขาเข้าไปถึงทุกที่ ครับ อืม
คุณผู้ชมครับนี่เป็นสิ่งที่ประชาชนผู้ถือบัตรต้องเรียนรู้และเข้าใจอย่างถูกต้องนะครับ
รวมทั้งผู้ที่เป็นเจ้าของร้านทงฟ้าประชารัฐนั้นต้องดำเนินการอย่างถูกต้อง
ตามหลักเกณฑ์ที่มีการวางเอาไว้นะครับ
เพื่อให้สิทธิประโยชน์นั้นไปตกอยู่กับประชาชนอย่างแท้จริง
และให้ประชาชนที่เป็นผู้มีรายได้น้อยนั้นหลุดพ้นจากความยากจน
แล้วก็มีรายได้มีอาชีพอย่างยั่งยืนต่อไปตามเป้าหมายของรัฐบาลนะครับ
วันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรครับ ท่านอธิบดีกรมการค้าภายในที่มาร่วมให้ข้อมูลกันนะครับ